แต่ว่างานนี้ใจเขาใจเราก็ยากอยู่นะ
เพราะว่าเขามาบุกเราถึงที่แบบนี้
แล้วเราจะอยู่ยังไงก็ต้องช่วยกันจับสิคะ
ไปคุณผู้ชมไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์กันหน่อย

โมชั่นเขาดีก็จริงแต่ว่าอย่าเพิ่งซื้อเลย
ทำไม จับอะไร จับก่อน จับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ก่อน
มันเข้ามาที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์
ที่อยู่บริเวณริมถนนสุดบรรทัศน์ตะมนต์ปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี

ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวยาวดูท่าทางแข็งแรงจริงค่ะ
คุณหาน้ำหนักมันประมาณสักสามสิบกิโลกรัมได้
มันกำลังจะปีนขึ้นไปชั้นสองของตึก
แต่พอมันเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างรัตนไตรธรรมสถานสระบุรีเนี่ย
มันสู้นะจ๊ะ มันขู่ฟ่อใส่ค่ะ อืม
ไม่ยอมให้จับแต่โดยดีแต่เจ้าหน้าที่ก็ใช้ความพยายามนี่คุณดูดูดู เอาออกมาออกมา คนนึงดึงหางคนนึงดึงหัวโอ้โหสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดช ใช่มันก็สู้กลับเหมือนไปไม่ไป แรงเยอะอะ
เนี่ยเขาก็ต้องใช้วิธีหาอะไรมาปิดตามัน
จับตัวเงินตัวทองก็คือต้องปิดตามันไม่ให้มันมองเห็นนะ ใช่มันสู้อะคุณอะก็ลากลากมันออกมาแบบเนี้ยนะคะพนักงานร้านเนี่ยเห็นกู้ภัยช่วยกันจับแบบนี้ถ้า จะกัดด้วยอะ
ไม่ดี เกิด จับแบบเนี้ยเออแล้ว ดูมันมันเขาเรียกอะไรอะ มัน เออ คอ คอมันพอง เออมัน ขู่ ใช่ พี่ กู้ภัยก็ทำหน้าที่จับตัวเงินตัวทองด้วย นะ จับ ได้ปุ๊บปิดปากเลย มัดปากเลยนะฮะโอ้ยตกอกตกใจ อืม อุ้ย โอ้โหอุ้ยมันขู่แบบ คอ คอมันจะพองๆหน่อยนี่ดูดูดู มันจะพอง คอมันจะพอง อ๋ออ๋อ อ๋ออุ๊ยนี่ไงมันจะกัดอะ ดุร้ายอะอุ๊ย อะเดี๋ยวเดี๋ยวเออปิดปาก
ใจไม่ทั่วท้องครับพนักงานทางร้านเฟอร์นิเจอร์เขาเห็นแบบ

ยายามช่วยช่วยด้วยกันเนี่ยเคลียร์เฟอร์นิเจอร์ออกไปก่อนเพราะอะไรเดี๋ยวมันเสียหายคุณคะเดี๋ยวมันไปกงไปกัดไปข่วนหรือว่าที่มันปล่อยเรี่ยราดมาเดี๋ยวจะไปโดนเฟอร์นิเจอร์เข้าเอาไปถามหน่อยดีกว่าว่าเออแล้วยังไงมันเข้ามาแบบไหนคะคุณพี่ พี่เขาบอกว่ามันเนี่ยวิ่งเข้ามาหน้าร้าน ครับ

มาใหม่ทำไง เออเดี๋ยวมันมาใหม่ อันนี้มันเป็นคลองไงมันก็เลยมีโอกาสที่ว่ามันมาจากคลองแหละ เขาก็คงคิดว่าบ้าน
อยู่ตรงนี้แหละ เออก็เลยอากลับคลองลูกไปหาเออสบายใจลงน้ำแล้ว มันอาจจะคิดว่ามันอยากจะมาซื้อที่นอนโซฟาป่ะ มันอยากจะได้แบบเตียงที่แบบว่าไปไว้
ในน้ำ เออ เขา ยังไง พูดเหมือนพนักงานร้านเลย ก็พูดติดตลกว่าเออมันคงจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์สักตัวสองตัวมั้ง ก็โปรโมชั่นดีว่าก็ดาวไม่ถึงพัน ดาว ที่นอนดาว โซฟาเออขำแหละ ขำแหละ เอออะในที่สุดก็แยกย้ายกันไปเขาก็ โอ้ดีเนาะไปซื้อกันไหม